คุณผู้ชมค่ะที่ปฐุมธานีค่ะมีสามีภรรยาคู่นึงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ
ดื่มเหล้ากันเมาด้วยกันและทะเลาะกัน
แล้วทะเลาะกันเสียงดังมากพี่อุ๋ยจนเพื่อนบ้านได้ยินอะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่ามันแปลกทะเลาะกันเสียงดังแล้วเสียงมันเงียบไปเลย

สุดท้ายนะคะไปเจอก็คือตัวภรรยาเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในบ่อเลี้ยงปลา
กลายเป็นศพไปเลย สามีเมานอนแผ่อยู่ตรงนั้น แล้วสามีอะ
แล้วสามีบอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาไม่รู้ว่าภรรยาตายได้ไง
ก็เมากันอยู่ดีมาตายในบ่อได้ยังไง
เออมันยังไงกันเนี่ย เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจสพคูคศได้รับแจ้งค่ะว่ามีคนเสียชีวิตในบ่อปลา
ถนนเรียบคลองสามนะคะที่ลำลูกกาก็เลยไปตรวจสอบ
แพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชก็ไปทางร่วมกับตันยูก็ไป
เข้าซอยไปสักร้อยเมตรนะคะมันจะมีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่
ผู้เสียชีวิตที่จมอยู่ในบ่อก็คือนางกมลรัฐภัยดีอายุห้าสิบสองนะคะ
คว่ำหน้าลอยอยู่ในน้ำไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายอะไร
สามีก็อยู่ตรงนั้นนายบุญนะชมพูอายุสี่สิบห้าแต่เมามากเลยนะ
สามีบอกว่าก็ดื่มเหล้ากับภรรยาแบบนี้เป็นประจำ
ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นมารู้ตัวอีกทีอ้าว
ภรรยาตายอยู่ในบ่อปลาได้ยังไงก็ไม่รู้นี่คือสามีนะคะ นั่งกินเหล้ากันอยู่ป่ะ เหรอ อ๋อ กินกับใครกินกับเราเหรอ ไม่ เขามานั่งกินอยู่นี่นี่ เขากินเขาอยู่คนเดียว นี่ไปนั่งกินตรงไหนนั่ง
กินตรงขอบบ่อนู่นเหรอ อ้าวแล้วตรงนู้นเห็นมีแก้วเหล้าด้วยอะไรด้วย นั่งอยู่นี่ ใช่เขาเขาไปนั่งกินของเขานู่น ถามถามนี้ได้เนี่ยผมตกใจเนี่ย อ๋อ อ๋อตอนที่เขาตกไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ ไม่อยู่ครับ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาสวายจะมีโต๊ะหินอ่อนริมน้ำ
เจ้าของร้านขายของชำนะคะนางแก้วค่ะเป็นคนพบศพคนแรก
บอกว่าสองคนนี้เอาผ้าไปซักที่ร้านซื้อเหล้าขาวไปนั่งดื่มกัน
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มแล้วก็เมา ก็เหล้าขาวสองขวดกับอีกหนึ่งกั๊กอะ
เมาไหมล่ะดื่มกันสองคนอะ ก็ได้ยินเสียงทั้งคู่เขาทะเลาะกัน
ภรรยาก็ด่าสามีด่าแรงด่ายาบมากสามีก็โต้กับภรรยาเหมือนกับยื้อยุดกันด้วยนะ
ทะเลาะกันไปด้วยร้องเพลงไปด้วย ร้องเพลงด้วย
ทะเลาะกันไปร้องเพลงกันไปงงมากเขาบอกงงมากก็เออเขาก็คงเมาอะก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่สักพักเสียงมันเงียบไปเลยอะชาวบ้านก็เลยเอาไฟฉายไปส่องดู
ก็เห็นว่านางกมลรัฐคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิต ก็ไม่ได้คิดว่าสามีจะฆ่าภรรยานะ
เพราะสามีเองก็เมามากเหมือนกับนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ไม่รู้เรื่องอะ
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าภรรยาก็คงเมาแล้วก็ตกน้ำจมน้ำด้วยตัวเองด้วยความเมาหรือเปล่า

เอาไฟฉายมาส่องดูอะมันก็นอนคว่ำอย่างเงี้ยเห็นหัว เห็นหัวเห็นหลัง
ทำไมมันลอยเร็วก็ยังว่าอยู่ศพลอยอะงงไหม
ตอนนั้นสามีเขาอยู่ที่ไหน
เมาหลับนอนอยู่ตรงเนี้ยเขาข้ามไปข้ามมายังไม่รู้เรื่องเลย
ก็คือตัวสามีเองไม่รู้เรื่องแล้วว่าคือเมียตกไป
ใช่ยังว่าเมียอยู่ในห้องอยู่เลยเขาก็เลยพาเดินไปดูในห้องไปดูซิว่าแฟนแกอยู่ไหมบ้า
แฟนตกน้ำตายบอกแฟนอยู่ในห้องผัวไม่ได้ทะเลาะหรอกมีแต่เมียอะไรได้ยินเสียงด่า
ด่าไอ้หน้านู่นหน้านี่แล้วก็ พอเมาแล้วมันก็ด่าพร่ำไป
ผัวว่านอนร้องเพลงจนหลับไปไง ถ้าถ้าถามว่าคือเขาทะเลาะกันแล้วเขาจะผลักกันตกมันเป็นไปได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะได้จะเห็นผู้หญิงมันเมาแบบเมามากล่ะ
ผู้ชายก็ลุกไม่ไหวคงไม่ทำร้ายกันหรอก
ถ้าเกิด ผัวลงไปด้วยอาจจะไปทั้งคู่เลยนะเนี่ยเพราะเมาแบบยืนไม่อยู่อะ
เมามากทั้งคู่ ภรรยาก็ด่าสามีไปสามีก็เมาร้องเพลงไปไม่รู้เรื่อง
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับสามีผู้ตายอีกรอบหนึ่ง
ต้องคุยอีกรอบนะฮะ ต้องคุยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ยังเมาเนอะ
เมื่อคืนยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคือยังเมาเนอะภาพเมื่อกี้
อ่า ทีนี้อะพอส่างเมาขอคุยด้วยหน่อย ครับ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่คุณสุชาดาแอบกระซิบว่า
ก็ไม่แน่ใจว่าสั่งเมาจริงหรือเปล่า เหรอ

เขาบอกว่าก็ดื่มเหล้าขาวกันไปก็ดื่มเยอะแหละแล้วก็ดื่มกับภรรยาทะเลาะกันจริงจริง
ภรรยาด่าเขา เรื่องเงินค่าแรงทำงานที่เพิ่งไปเบิกมาสี่ร้อย ภรรยาด่า อืม
แค่นั้นเลยครับหลังจากนั้นภาพตัดจำอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นคิดว่ากลับมานอนที่ห้องนะ

ไอ้ที่นอนอยู่ที่พื้นริมบ่ออะ

ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายภรรยาค่ะ
ที่ผ่านมาเขาถูกภรรยาทำร้ายมากกว่า

พอส่างเมารู้ตัวว่าภรรยาจมน้ำตายเสียใจมากนะ
คือร้องไห้ทั้งคืนเลยอะ

ก็คิดว่าโอ้โหถ้าตัวเองไม่เมาคงช่วยภรรยาได้ทัน
แต่แหมภรรยาตายไปอดใจไม่ไหว

ดื่มอีกแล้วตอนนักข่าวไปคุยคือดื่มไปแล้ว

เขาพูดกันมาว่าหาไว้ตบเขา

เออคุยกันนั่งคุยไง
คือเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไร

ที่เขาตายคือเขาตกไปเองถูกไหม

ผมไม่เห็นว่าเมียตก

แล้วมันไปเฉยเลย

เคยตบตีนี่เคยตบตีเมื่อไหร่ โอ้

หมายถึงใครตบตีใคร เมีย

อ่าพี่บุญนะเลิกเล่าอะดีแน่ แต่ดูจากสภาพพี่แล้ว ค่ะ
นี่แกบอกเช้าตื่นมาแกต้องคอยไปกักหนึ่งก่อน โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห
มีเพื่อนข้างห้องเพื่อนข้างห้องพักของสองสามีภรรยานะฮะ
ชื่อน้องหญิง อ่านี่อายุห้าสิบห้าแล้ว แต่ชื่อจริงอะเขาชื่อน้องหญิง
นางสาวน้องหญิงนี่ฮะน้องหญิงเนี่ยบอกกับเราว่า
อยู่แถวใกล้กันนี่แหละทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อย
ส่วนใหญ่เป็นฝ่ายสามีถูกด่าถูกตีเธอบอกไม่เคยเห็นฝ่ายสามี
เขาตอบโต้ทำร้ายภรรยาเลยนะเพราะส่วนมากสามีเนี่ยจะเมาหนัก
เดินยังแทบไม่ไหวคาดว่าตอนเกิดเหตุคงไม่รู้ว่าฝ่ายภรรยาเนี่ย
ตกน้ำอาจจะเมาแล้วก็ลื่นตกลงไปแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เพราะความจริงระดับน้ำจุดที่ตกไม่ได้ลึกเลยนะแค่หน้าอกนะ
คือถ้าประคองตัวยืนขึ้นมาได้เนี่ยยังไงก็ไม่จม
ที่มีคนบอกว่าเห็นฝั่งของบุญนะสามีเขาผลักเมียตกน้ำเนี่ย
เขาเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปสืบสวนต่อ
มีแต่เมียเรื่องนี้เรื่องจริงแกไม่เคยตีเมียหรอกมีแต่เมียแก
ตีหัวล้างข้างแตก เขาโมโหร้าย เขาเป็นเป็นผู้หญิงเก่ง กับใครเนี่ย
เวลาเขามีเรื่องเนี่ยเขา ลงไม้ลงมือเลยอะป้าก็ว่ามันไม่น่า
จะเป็นไปได้อะส่วนมากอะมีแต่เขาทำผัว ในเหตุการณ์ที่ทุกทุก

คดีนี้ท้องที่สพคูคศนะครับสพคูคศบอกว่าตอนนี้สอบปากคำ
นายบุญนะสามีผู้ตายไปแล้ว เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่าง
กายภรรยานะครับส่วนเรื่องของพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุเนี่ย
คือเขาอยู่กันสองคนค่ะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์คือมาเจอก็คือ
อีกฝั่งหนึ่งตายแล้วมีแต่คนได้ยินเสียงสองคนทะเลาะกันเดี๋ยว
ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด ว่าศพของผู้ตายเนี่ยจะมี
ร่องรอยอะไรบ้าง ทำร้ายร่างกายมีไหมปริมาณแอลกอฮอล์ในร่าง
กายมากขนาดไหนค่ะมากขนาดที่ว่าน่าจะครองสติไม่อยู่ตอนจม
น้ำหรือเปล่าหรือผลการตรวจร่างกายของตัวฝั่งสามีเอง
เดี๋ยวก็ต้องไปสืบสวนให้สิ้นสงสัย ค่ะ